ตามต่อให้นะฮะเรื่องที่ลูกจ้างคนหนึ่ง
ถูกนายจ้างทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ

นายอำพลดอนรักษาอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอชาวอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
คนนี้นะฮะที่เสียชีวิตนะครับ

ถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
นี่คือสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเลี้ยงไก่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี นี่ฮะ
นายอำพลดอนรักษาอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ส่วนคนที่ก่อเหตุคือนายประจวบบุญทองอายุห้าสิบปี
เป็นนายจ้างของนายอำพล หลังจากก่อเหตุนะครับ
ตำรวจสพโคกสลุง นำตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปเรียบร้อยแล้ว
ได้ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์สองแสนบาทนะฮะ
นี่นะฮะนี่คือภาพที่สถานีตำรวจ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้คือภาพที่งานศพ เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ ใช่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับย้อนหน่อยหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย คือนายประจวบที่เป็นผู้ต้องหา
เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะครับตอนเกิดเหตุเขาเลี้ยงเหล้าลูกน้อง
หลังเลิกงาน แล้วลูกน้องเนี่ยบอกว่าอยากกินตับย่าง
อยากกินหมูปิ้ง นายประจวบบอกว่าก็ตามใจก็ไปซื้อเหล้าขาว
ที่ชอบมาให้ด้วยนั่งกินกันอยู่ที่โรงเลี้ยงไก่
คือนายประจวบเนี่ยเขาอ้างว่านายอำพลผู้ตายเนี่ย
เขาตกลงให้ค่าจ้างทำงานวันละหกร้อยบาท
เนื่องจากเห็นว่าเป็นคนทำงานดีนะแล้วก็ตั้งใจทำงาน
แบบทำงานเหนื่อยอะนะ แต่พอนายอำพลเมาเนี่ย ถามขึ้นมาว่าทำไม
ถึงไปลดค่าแรงเขาเหลือแค่ห้าร้อย ซึ่งตอนที่ตกลงกันเนี่ย
มันคือหกร้อย นายประจวบก็เลยบอกไปว่าอ๋อก็มันช่วง
สถานการณ์โควิดอะนะไม่สามารถไปส่งของต่างเนี่ย
เข้าโรงงานได้ก็ยังไงก็ช่วยกันไปก่อนขอลดค่าแรงหน่อย
เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ปกติเดี๋ยวจะขึ้นให้เป็นหกร้อยเหมือนเดิม
แต่นายอำพลไม่พอใจด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วหยิบไม้มาตีเขา
ก็ยังเตือนไปว่าเอออย่าทำอย่างนี้นะอย่ามาทำแบบนี้ เห็นว่าเมาก็เลย
งั้นไปนอนซะอันนี้ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะฮะแต่นายอำพลเนี่ยยังเซาซี
จะเอาเรื่องเขาให้ได้แล้วตะโกนขึ้นมาว่าวันนี้ถ้าไม่มีใครตาย
ก็จะไม่ไปนอน แล้วไปหยิบมีดอิโต้มาฟันที่ศีรษะเขา
ตอนนั้นเนี่ยเขาต้องยกมือซ้ายขึ้นมากันเอาไว้มีดเนี่ยฟันเข้าที่ข้อมือ
จนเป็นแผลชะกันเลือดไหลเต็มไปหมดนะฮะเห็นท่าไม่ดีก็เลยชกตอบโต้ไป
ชกใส่หน้านายอำพลไปหลายครั้งจนนายอำพลเนี่ยหมอบฟุบลงไปกับพื้น
หลังจากนั้นเขาก็ไปทำแผลที่ข้อมืออันนี้นายประจวบบอกนะฮะ
ก่อนจะเอาตัวนายอำพลเนี่ยขึ้นหลังรถกระบะเพื่อจะพาไปแจ้งความว่านายอำพลเนี่ยทำร้ายเขา
แต่พอมาถึงโรงพักพบว่านายอำพลนอนเสียชีวิตอยู่ท้ายรถกระบะเขาแล้ว
นี่นะฮะสิ่งที่นายประจวบนะครับเขาเล่าให้ฟังนะครับ
สภาพศพนายอำพลนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ ตอนมาถึงเนี่ยฮะ
นอนมาท้ายรถของนายจ้างใบหน้าบวมปูดเลือดไหลซึมที่เบ้าตาด้านซ้าย
ซึ่งนายจ้างเขาบอกว่าผมก็ตั้งใจว่าจะพามาแจ้งความที่มาฟันผมนี่แหละ
ใช่ค่ะจะมาบอกว่าผมมาโดนทำร้ายร่างกายโดยคนนี้แต่กลายเป็นว่าโอ้โหเนี่ยเขาเสียชีวิตอยู่กระบะหลังครับ ใช่
ข้อมือยังเลือดอยู่เลยเพราะว่าจะถูกมีดฟันเข้าไปเอาข้อมือรับเอาไว้แต่มาถึงโรงพักเอ้า
ลูกน้องตายแล้ว นี่ฮะนี่คือคำที่ทางผู้ต้องหาเขาให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับ ค่ะ
ตอนนี้ได้ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์สองแสนบาทนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวนายอำพลนะครับ
รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศรีเมืองพลตะบนเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นแล้วนะฮะ
นี่คือนายอำพลนะครับผู้ตายแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะฮะไปทำงานกับนายจ้างที่นั่นนะครับ
นางจันเพ็ญดอนรักษาอายุเจ็ดสิบเจ็ดเป็นแม่ของนายอำพลนะครับ
วันนี้ก็ร้องไห้อยู่หน้าโรงศพลูกนะครับ คือ ความจริงแล้วกำหนดเนี่ย
ตั้งใจว่าจะเผาลูกวันนี้เลยแต่ว่าล่าสุดยังไม่ได้เผานะฮะ ค่ะ
นี่คุณแม่นะครับนั่งกอดรูปลูกชายอยู่ข้างหลังก็คือโลงศพลูกชาย วัดศรีเมืองพลนะครับตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของผู้ตาย แม่ของนายอำพลบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่ามีลูกอยู่สามคนเป็นผู้ชายทั้งหมด ให้แม่เอาขึ้นอะจะได้ถ่าย
โตเนี่ยไม่กลับบ้านมานานเป็นสิบปีแล้วตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน ลูกชายคนที่สองทำงานอยู่สมุทรปราการ ส่วนลูกชายคนเล็กคนที่สามคือนายอำพลเนี่ยแหละที่เสียชีวิตเนี่ย ลูกคนเล็กนี่คือเสาหลักของครอบครัวนะฮะ
เป็นคนทำงานหาเงินส่งให้แม่ใช้อยู่ตลอด เดิมนายอำพลทำงานรับจ้างอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ทำอยู่หลายปีนะที่แม่เล่าให้เราฟังนะครับ
เป็นคนทำงานดีขยันขันแข็งใครใช้ให้ทำอะไรทำหมดใช้ง่าย
ก่อนจะเสียชีวิตย้ายไปทำงานกับในดำที่ลบบุรีนะฮะ
ที่เป็นนายจ้างนะครับนายดำก็คือนายประจวบนะฮะ
คนก่อเหตุนะครับนายประจวบบอกว่าให้ค่าจ้างวันละหกร้อยบาท
ไปได้สามวันทำงานได้วันเดียวยังไม่ได้ค่าจ้าง
ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะแม่บอกถูกฆ่าตายเลยนะ
คือแม่เนี่ยไม่เห็นเหตุการณ์แต่ฟังจากคำบอกเล่าของคนที่เขา
บอกว่าเขารู้เรื่องเนี่ยเขาโทรมาแจ้งให้ทราบเนี่ย
เขาบอกว่าก่อนที่ลูกชายจะตายเนี่ยนายประจวบไปซื้อเหล้า
ซื้อกับแก้มเนี่ยมาดื่มกินอยู่ด้วยกันแต่คุยแล้วแตกคอกัน
นายประจวบต่อยลูกชายไปสามครั้งลูกชายก็เลยเดินไปหยิบมีด
มาฟันนายประจวบ แล้วก็ถูกนายประจวบกับพวกเนี่ย
รุมทำร้ายจนสลบ แม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ย
ต้องถูกทำร้ายจนตายที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละ
หลังลูกชายตายมีเพื่อนสนิท ของนายประจวบเนี่ย
ติดต่อมาที่แม่ แจ้งว่านายประจวบและคนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
เดี๋ยวจะมาร่วมเคารพศพที่วัดที่ขอนแก่นนะฮะ
จะเอาเงินสามหมื่นบาทมาช่วยเป็นค่าเยียวยา
แต่ไปมาตอนนี้ ทราบมาว่านายประจวบกับพักพวกเนี่ยจะไม่มาแล้ว
เงินเยียวยาเนี่ยตอนนี้ยังไม่เคยมาช่วยเหลืออะไรเลยแม้แต่บาทเดียวนะฮะ
คือคุยไปคุยมาเนี่ยแม่ของนายอำพลผู้ตายเนี่ยร้องไห้โฮ
บอกกับผู้สื่อข่าวเลยนะฮะบอกนี่ตอนนี้ชีวิตแม่เนี่ยไม่เหลืออะไรแล้ว
ขอเงินแม่แม่บอกกันผมก็ไม่

บอกไม่มีเป็นไรเบิกเกินสองพันแล้วว่างี้เบิกก็จะดำ วันเกิดแม่
สิบสี่วันตายลูกสิบห้า บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง ตำรวจจะมา

มาไม่ได้อีกแล้วถ้าไม่มาฉันก็ไม่เผาใช่ไหมล่ะ
หาว่าโอนเงินมาแล้วให้สามหมื่นเลขบัญชีฉันก็ไม่ได้เอาไป
แล้วไปโอนที่ไหนหลบหน้าหลบหลังทุกอย่าง
แล้วตอนนี้ เอ่อทางนู้นถามว่าเอะใจอะไรไหม
ไม่เอกใจอะไรหรอกถ้าเขาไม่ยอมจ่ายอะไรทุกอย่าง
งานนี้ก็ไม่ให้แล้วค่ะ ลูกฉันเสียชีวิตทั้งคนสามหมื่น
มันพออะไรเปล่าใช้จ่ายนี่ก็ไล่กันแล้ว
นี่ฮะ นี่คือเหตุผลที่แม่บอกยังไม่เผาศพลูกชายนะฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าฟังจากแม่เนี่ยแม่บอกคนที่เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์
โทรมาเล่าให้แม่ฟังเนี่ยมันจะไม่ตรงกับที่
นายประจวบที่เป็นนายจ้างเขาบอกแม่บอกลูกแม่นี่แหละโดนต่อยก่อน
แล้วเอามีดไปเนี่ยจะไปฟันเขาก็เลยโดนลุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะฮะ
แม่เลยบอกยังไม่เผาศพนะครับเพราะว่าผู้ที่ก่อเหตุที่เป็นนายจ้างเนี่ย
ไม่ยอมทำตามที่ได้บอกเอาไว้ถ้าไม่มาเคารพศพลูกชายนะ
แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าใครถูกใครผิดเรื่องจริงเป็นยังไง
แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยคนที่ทำให้ลูกแม่ตาย
ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ

ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าจะชดใช้เยียวยาให้เงินดูแลเรื่องของค่าทำศพอะไรด้วยเขาก็ยืนยันผ่านรายการของเรานะ
สามหมื่นนะแต่แม่บอกจะมาชดใช้อะไร บัญชีแม่ยังไม่เคยถามเลย ว่าจะแม่บัญชีอะไรถ้าไม่มาเองก็ไม่เคยโอนมาบอกจะมาแล้วนี่ก็ไม่ได้มา
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อนายประจวบ ผู้ก่อเหตุนะคะแล้วก็พยายามจะหาว่าเอ๊ะเพื่อนๆคนงานของนายประจวบอยู่กันบ้างไหม จะสอบถามเรื่องของการเยียวยานะคะแต่ไม่เจอใครนะคะ ครับ
ไปเจอนายสุกันแสงปันแก้วอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านตำบลโคกสลุงเขาอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ
เขาเล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุก็ไม่ได้เห็นคนงานอีกคนนะ
เหมือนจะหนีไปกลางดึกไม่รู้ว่าไปตอนไหนไม่ได้มีเบอร์ติดต่อ
ส่วนโรงไก่ตรงนี้ค่ะมันร้างไปนานห้าปีแล้ว
เจ้าของทิ้งไว้ว่างเปล่าสุดโสมแล้วก็มีคนค้าของเก่ามาติดต่อประมูล
ขอซื้อโครงเหล็กโรงไก่สิบสองโรง ส่วนที่เกิดเหตุนะคะ
วันนี้เนี่ยก็เหลือแค่เต็นท์ มีเครื่องนอนอยู่หนึ่งหลังมีถุงมือ
มีขวดเหล้าแบบไม่มีเหล้าแล้วนะขวดเปล่า รอยเลือดยังอยู่นะคะ ครับ
มีกระดาษทิชชู่ซับเลือดยังเกลื่อนพื้นเลยมีเสื้อยืดสีขาวที่ถูกฉีก
มีร่องรอยจานชาม กระจัดกระจายเต็มพื้นเลยเสื้อผ้าหมอนก็ถูกทิ้งเอาไว้
คาดว่าสิ่งต่างเหล่านี้ค่ะน่าจะเป็นของนายอำพลผู้เสียชีวิต
เพื่อนคนงานอีกคนนึงตอนที่กำลังเดินดูจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกระถางทูบและทูบที่ถูกจุดแล้วเก้าดอก
วางอยู่กึ่งกลางของโรงไก่แต่ที่ต้องแปลกใจก็คือ
ไปเจอผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
แล้วมันไปอยู่ใกล้ใกล้กับกระถางทูบแล้วทูบเหมือนกับเพิ่งจุด
อยู่ตรงเนี้ยค่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิกับชาวบ้าน เขาก็ตกใจ
ทุกคนเห็นเขาก็ตกใจครับทุกคนบอกว่าเอ๊ะมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
หรือนี่คือสาเหตุทำให้เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนไม่พอใจ
หรือเปล่าจนมีการทะเลาะวิวาสถึงขั้นบาดเจ็บเสียชีวิตกัน
เหตุการณ์นี้ค่ะไม่รู้ว่าไอ้เพราะสิ่งไม่ดีอัปมงคลมาอยู่
ในพื้นที่หรือเปล่า วันนี้ทีมข่าวของเรา ได้เจอกับ
นายประธานพรแสงภาพอายุห้าสิบสามปีผู้รับเหมารื้อโรงไก่
ซึ่งนายประจวบผู้ก่อเหตุมาขอประมูลงานต่อ
ในราคาประมาณหนึ่งแสนบาทนะคะ นายประธานพรก็เลยเล่าให้ฟัง ครับ
ว่าเห็นทั้งคู่ทั้งผู้ก่อเหตุทั้งผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นลูกน้องกับนายจ้างกันมานานแล้วนะเห็นเขาก็สนิทกันนะ
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แต่มันก็แปลกนะ
ที่ในพื้นที่ตรงนี้ไปมีผ้านามัยที่ใช้แล้ว
มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ อืม

ทุกที่ ครับไหว้ทุกที่ อ่าเนี่ยหัวหมูสามหัว ครับพวกกล้วยผลไม้เหล้า ทุกครั้งลงที่ไหนก็ทุกครั้ง เหรอครับ แล้วปีนี้ไหว้อะไรบ้างเนี่ยครั้งเนี้ย เหรอครับ ผลไม้ ทำอย่างนี้ทุกครั้ง
เพราะว่าผมเนี่ยจุดใหญ่คือผมไหว้จุดเดียว
แต่ใครที่มาซื้องานผมต่อเขาจะทำยังไงผมไม่รู้ เออ ไม่รู้ครับ เขาจะทำยังไงต่อ ก็แล้วแต่เขา
นายประธานพรคนนี้ก็บอกว่าเจ้าที่เจ้าทางสำคัญนะคะ

จะไหว้เจ้าที่เจ้าทางตลอด
พอได้งานก็จะมีการบนหัวหมู

ก่อนทำงานเนี่ยสั่งคนงานว่า
จุดทูบเก้าดอกทุกวันจนกว่าจะจบงาน
นี่นะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่คำถามก็คือทำไมมีสิ่งอัปมงคลไปอยู่ใกล้กระถางที่เขาจุดทูบ

อืม ก็ต้องไปดูว่ามันก่อนหรือว่าหลังเกิดเหตุ

ใช่ไหมฮะแต่ว่าทางคดีความก็ต้องว่าทางนิติวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับ